เรื่องเห็บหมากันหน่อยค่ะเห็บหมามันควรจะอยู่ที่ไหนคะ

แต่นี่เห็บหมาไปแอบอยู่ในตาคน
คุณนึกภาพดิคือมันไม่ไหวจริง
เรื่องนี้เอามาเตือนภัยกันเลยนะคะพาไปดูเรื่องราวนี้กันเลย
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อเหนาะเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้
เตือนภัยจากเห็บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ขณะที่เดินทางไปทำบุญนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปทำบุญเกาะช้างพักติดกับภูเขา
ช่วงนั้นฝนมันตกอากาศมันชื้น
แล้วตื่นเช้ามารู้สึกเจ็บหางตาด้านขวา
แล้วก็เห็นติ่งดำอยู่ใต้ขนตาค่ะ
หมอก็รักษาด้วยอาการส่องกล้องเข้าไปดู
แล้วก็ใช้แหนบค่อยคีบอะไรบางอย่างออกมาจากใต้ขนตา
พอหยิบออกมาดูโอ้คุณพระแทบช็อก
เห็บจ้า เห็บหมาเด้อ

คือมองไกลเราก็จะดูไม่ค่อยออกอะค่ะ
แต่นี่หมอคีบออกมาแล้วซูมใกล้
เห็บแดงเลยจ้ะตัวผู้นะเห็บแบบเนี้ย
เธอบอกว่าคือเห็บมันปล่อยพิษออกมาแล้วก็เป็นภาหะของเชื้อโรคติดมาด้วยค่ะ
คีบเห็บได้ชั่วโมงนึงตาเริ่มบวมเลย
ผ่านไปหนึ่งวันอาการก็เริ่มแพ้พิษเห็บ
ติดเชื้อแบคทีเรียตามมาจากเห็บมากขึ้น

บวมปิดปิดสนิทตาแฉะน้ำตาไหลตลอดเวลา
อักเสบมีหนองบริเวณเปลือกตาด้านในมีไข้ต่อมน้ำเหลืองโตโอ้โห
บวมไปทั้งหน้าลามไปถึงคอ หายใจแป๊บนึง ผู้โพสต์เนี่ยเขาก็โพสต์อัปเดต
อาการรักษาพิษเห็บไว้นะคะเขาบอกว่าพอเข้าสู่วันที่สาม
หมอเนี่ยต้องผ่าเอาหนองสองเม็ดออกจากตาค่ะฉีดยาชาที่เปลือกตาอีกสามเข็ม
ตอนนี้อาการเธอดีขึ้นแล้วกลับมาพักรักษาตัวที่คอนโดแล้ว
คุณใครจะไปคิดว่าเห็บเกาะตาต้องระวังนะคะคือเห็บเนี่ยนอกจากอยู่ที่หมา
อยู่ที่แมวแล้วเนี่ยเวลาพื้นชื้นพื้นดินพื้นห้องมุมบ้านอับอะ
มันก็อยู่ในดินมันก็อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามดูแลบ้าน
ดูแลพื้นที่ให้มันสะอาดเอาไว้ ระวังหูระวังตาด้วยแล้วกันนะฮะคันเลยอะ